เช่นเดียวกับเรื่องของจังหวัดสตูลค่ะ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเขาได้จัดโครงการแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชนบ้านบากันเคยอำเภอเมืองนี่แหละค่ะ โดยการถ่ายทอดภูมิปัญญาในการทำหมวกตูด้ง ซึ่งหมวกใบนี้เขาก็ใช้กันเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ในการที่จะใช้ใส่หาปลาใส่กันแดด
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย หมวกตู้ดงนี่ ได้เห็นแน่ๆปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนบ้านบากันเคยตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะเขารวมกลุ่มกันมาถ่ายทอดความรู้ในการสานหมวกตูดงหรือคนส่วนใหญค่ะ หมวกตูดงใช่ไหมอ่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเดี๋ยวได้เห็นละเป็นยังไง ค่ะ่เรียกว่าหมวกใบจาก เออ นี่แหละ เป็นหมวกมา จากใบจากหรือ ว่าใบสาคูก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ สอนให้แก่เยาวชนกลุ่มสตรีมุสลิมในพื้น อ๋ อ ค่ะ อืมอ๋อมันทำมาจากใบจากครับ
ที่กว่า เจ็ดสิบ คนค่ะ ซึ่งวัสดุที่นำมาใช้อย่างที่ได้เห็นเนี่ยนะคะ เป็นใบจากหรือใบสาคูที่มีความคงทน เป็นเอกลักษณ์ พอทำเสร็จแล้วเรียบร้อย คือนี่มันเป็นใบสดถูกไหมคุณ พอทำเสร็จเรียบร้อยมันแห้งสี ถูกต้องเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นบางคนอาจจะเอามาตกแต่งด้วยดอกไม้ หครับ ก็เป็นน้ำตาลเหรอคะรือเปลือกหอยทาสี หรืออาจจะใช้เศษผ้าบาเต๊ะเนี่ยมาผ้าปาเต๊ะเนี่ยนะคะมาตกแต่งขอบก็จะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น เป็น ของครับ อ๋อ
ใช้ของที่ระลึกสวยๆเลยนะ ครับ ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์หมวกตุดงซึ่งทำจากใบจากที่มีอยู่หาง่ายในท้องถิ่นนะคะ มาสร้างรายได้ให้กับชุมชนทำให้ชุมชนนี้เกิดรายได้ขึ้นมา
จากวัสดุที่ว่าไม่มีค่าก็สามารถสร้างรายได้ให้มีคุณค่าขึ้นมา หมวกตูดงเนี่ยค่ะ
เป็นหมวกที่อยู่คู่กับชาวตำบลตันหยงโปมานานนับร้อยปีค่ะ โอ้โหร้อยปีแล้วนะ
ข้อดีคือทนทานแข็งแรงกันแดดกันฝน ได้ด้วยค่ะ อ๋อกันฝนได้ด้วย
คุณเพราะว่าใบมันจะมีความมันมันลื่นๆนิดนึงเนี่ยนะคะ ซึ่งเด็กๆที่ได้มาร่วมฝึกสานหมวกเนี่ย ครับ
นอกจากจะสามารถประดิษฐ์ให้เกิดความสวยงามแล้วเป็นการใช้เวลาของเด็กๆแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังเอาไปจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวหารายได้เสริมแล้วก็ยังสร้างความภูมิใจในฐานะที่ได้เป็นผู้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยคุณเห็นไหม
ครับ มีเด็กๆแล้วก็มีเยาวชนมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งชุมชนบากันเคยเนี่ยค่ะ
เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านภายใต้หลักการดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในเมื่อมีหลักการแนวคิดดีแบบนี้นะคะก็ทำให้เกิดการสร้างอาชีพ
สร้างรายได้สร้างความรักความสามัคคีในชุมชนด้วยล่ะค่ะ
แม่ร้อนแบบนี้อยากได้สักใบนะ
ของคุณต้องสองใบอะค่ะ
เดี๋ยวเอามาทำไมตั้งสองใบ
ต่อกันมันถึงจะมิดไงฮะ

ไม่หมายถึงว่าแดดมันแรงเราก็ต้องกันแบบปีกกว้าง